มาดูประเด็นดราม่าในแวดวงเพลงลูกทุ่งกันหน่อยนะคะ
คุณอาร์มชุติมาค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวนะคะ
เขาเป็นคนร้องเพลงอดีตเคยพังแล้วก็แต่งเพลงผู้สาวขาเลาะ
เพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ยคุณลำไยหายทองคำร้อง
ครับ แล้วก็โด่งดังมากดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ
ปัญหาก็คือทางด้านของคุณอาร์มชุติมาเนี่ย
เขาประกาศว่าเขาจะไม่สังกัดค่ายหายทองคำแล้ว
แต่จริงแล้วเขายังมีสัญญาเหลืออยู่ประมาณสองปีเจ็ดเดือน
ดังนั้นตอนนี้พอเขาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็ร้องเพลงในค่ายนี้
เขาถูกเจ้าหน้าที่จับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาไปร้องเพลงนะคะที่จังหวัดสะแก้ว
ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจมาจับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์
ตุลาคมไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจก็จับคาเวทีเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกัน
คุณอาร์มชุติมาก็เลยบอกว่าแบบนี้แย่แล้วเขาจะทำยังไงดี
แล้วก็ทางผู้บริหารของค่ายก็ประกาศเลยว่าใครจ้างงานอาร์มชุติมา ทุกรายจะดำเนินคดี
คือเรื่องของอาร์มชุติมากับค่ายหายทองคำเนี่ยที่มีคุณประจักษ์ชัยเป็นเจ้าของค่าย
ซึ่งเขาเรียกกันว่านายห้าง ในห้างประจักรชัย
ตอนนี้คนนี้ฮะในห้างประจักรชัยเนี่ยเจ้าของค่ายหายทองคำเนี่ย
ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงแบบ พีคสุดของรอยแตกนะ
ชุติมาเนี่ยเป็นนักร้องนักแต่งเพลงอายุสิบเก้าปี

แต่ว่าตอนที่ย้อนไปตอนเธออายุสักสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยเธอแต่งเพลงเอง
เพลงดังเนี่ยที่เธอเคยแต่งไว้ก็คือเพลงอดีตเคยพัง
วันมีคนเข้ามาดูห้าแสนวิว

คุณประจักรชัยเนี่ยเจ้าของค่ายหายทองคำเนี่ย
ก็เลยติดต่อให้มาเข้าค่าย ให้มาอยู่ค่ายนี้

ซึ่งค่ายนี้มีนักร้องชื่อลำไยหายทองคำ
พออาร์มชุติมามาอยู่ด้วยก็มาแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะ
ลำไยหายทองคำร้องโอ้โหโด่งดังเป็นพลุแตก

แต่ว่าวันหนึ่งอาร์มชุติมาบอกว่า

แล้วเธอก็มีเพลงมีอะไรอยู่ในค่ายด้วย
แต่รายได้ของเธอทำไมมันน้อย

ปัญหาก็คือเรื่องของรายละเอียดของสัญญาค่ะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า
เขาจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ให้กับคุณอาร์มชุติมา

เท่าที่เรา ได้ข้อมูลมานะครับ
จะมีทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนะครับ
จะมีทั้งหมดอ่า สามเพลง
ในสัญญานะครับมีผู้สาวขาเลาะ
ภาพเก่านะครับแล้วก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งคือ
อดีตเคยพัง นะครับที่ ในห้างนะครับ

ซึ่งสัญญาทั้งหมดนี้นะครับ
เราถือว่าเป็นสัญญาที่เป็นโมฆียะนะครับ

เราถือว่าต้องการช่วยเหลือผู้เยาว์

ที่ถูกเอาเปรียบของนายห้าง

ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งนะครับ

ถึงเวลาที่นายห้างต้องชดใช้แล้วครับ
ทุกรูปแบบที่ผมจะดำเนินการกับนายห้าง
ว่าจะเป็นการตรวจสอบภาษีย้อนหลังในห้างนะครับ

ต่ออธิบดีกรมสรรพากร

แต่ขณะนี้เรากำลังบังคับใช้กฎหมายกันในห้าง
ที่เอาเปรียบเด็กนะครับ

เป็นโมฆียะตั้งแต่เริ่มต้น

อัจฉริยะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัญญา

สัญญาของนักร้องในสังกัดศิลปิน

ก็คือตอนนั้นน้องอาร์มอายุสิบเจ็ดปี

แต่ว่ามีการพูดด้วยวาจาว่าถ้าเพลง
ผู้สาวขาเลาะดังจะได้ ห้า

แต่ก็ไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรเลยอะค่ะ

ไปตรวจสอบภาษีเงินได้นะคะแล้ว
ไปตรวจสอบดูว่ารายได้จากเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ย

แล้วผู้แต่งอย่างน้องอาร์มได้เท่าไหร่
เบื้องต้นคาดว่ารายได้จากเพลงดังขนาดนี้

เวลาผมเจาะผมเจาะตายเลยนะเดี๋ยวให้เวลา

ให้เวลามาพูดคุยมาเจรจากัน

ส่วนเพลงที่ในห้างอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์

อัจฉริยะบอกว่าก็เลยบอกน้องอาร์มไปแล้วว่า
ต่อไปนี้ไม่ต้องร้องเพลงนี้ก็ได้

ไปแสดงคอนเสิร์ตไปเลย

ถ้าไม่ร้องเพลงนี้ในห้างก็ทำอะไรไม่ได้
ตำรวจก็มาจับไม่ได้อย่าร้องเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์

ก็ต้องไปดูเรื่องของทางแพ่งเรื่องของค่าเสียหายกัน
คือที่คุณอัชริยะบอกว่าสัญญาเป็นโมคียะ

ตอนนั้นมีแม่น้องอาร์มลงนามเป็นพยานค่ะ
แต่การเป็นพยานเนี่ยไม่ได้มีนัยยะทางกฎหมาย
แต่ในห้างประจักรชัยเขาก็บอกว่า

เท่าเทียมไม่เป็นธรรมแล้วอยู่ดีขอไปแยกตัวเป็นอิสระ
แต่คุณมีสัญญาอยู่กับค่ายอีกสองปีเจ็ดเดือน
เขาก็มีสิทธิ์จะไปจับเวลาที่คุณเอาเพลงของค่ายไปร้องอย่างนี้
ข้าพเจ้าเป็นบิดามานดาเป็นคู่สัญญาของค่ายเพลง
แต่อันนี้ทางผู้ปกครองลงนามแค่ในฐานะพยานเท่านั้น
แต่ว่าตัวนายห้างเองนะคะก็ได้มีการเฟซบุ๊กไลฟ์
เพราะว่าวันนี้ค่ะทางด้านของคุณอาร์มชุติมา
นักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้เขาเดินทางไปที่ค่ายหายทองคำ
นำพวงมาลัยนำดอกไม้ทูบเทียนไปเลยนะคะ
ทำพิธีขอขมาในห้างประจักรชัย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
เป็นดราม่ามานานแต่ว่าในห้างไม่อยู่ที่ค่าย ครับ
ก็บอกว่าที่คุณอาร์มชุติมาเดินทางไปเพื่อจะขอขมาในวันนี้
เพราะว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักค่ะ
ว่าจะมีการเดินทางมาพบกันเจรจากันในวันนี้
แต่ไม่รู้ว่าทำไมในห้างถึงไม่อยู่
อาจจะมีการประสานงานที่ผิดพลาดหรือเปล่า
วันนี้ก็เลยไม่ได้มีโอกาสพบกัน
ห้างประจักรชัยก็เลยเฟซบุ๊กไลฟ์เลยค่ะ
ขณะที่ไปสนามบินอุบลราชธานีนะคะ
บอกว่าเตรียมไปทำบุญในช่วงออกพรรษา
แล้วก็ประกาศเลยว่าผมก็อยู่บ้านผมนี่แหละ
แต่ผมไม่ลงมาใครบอกผมไม่มาตามนัด
บ้านผมผมนอนเปิดแอร์อยู่บนบ้านนั่นแหละ
ผมเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่มาทำไมใครนัด
ไม่เปิดให้เข้าก็ได้ลักษณะแบบนี้
บอกว่าไม่ได้หนีไปไหนนอนอยู่บนบ้าน

ก็คือไม่ยอมแล้วล่ะ ไม่ยอมเจอไม่ยอมเจอ

เขาก็มีการแต่งตั้งคนดูแลทางกฎหมายนะคะ
ดรวารินอัธนาประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรม
ก็จะดูแลเรื่องของคดีความในฝั่งของค่ายหายทองคำ
ซึ่งเขาก็ยืนยันผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า

แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองทำสัญญาเหมือนกับค่ายเพลงค่ายใหญ่อื่นนะคะ
อืมอ่าส่วนลำไยหายทองคำเขาก็ชี้แจงตั้งแต่แรกแรกแล้ว
ตอนที่มีกรณีนะบอกว่าเขาก็เป็นแค่นักร้องในค่าย

ความสัมพันธ์ของเขากับอาร์มชุติมาก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ว่าอาร์มชุติมาจะเลือกจะเดินทางออกจากค่ายไปแล้วก็ตาม
แต่ว่าเพลงนี้ดังจริงนะคะ
มีผู้จัดการเขาติดต่องานคุณลำไยหายทองคำ

คิวเต็มทุกวันตลอดทั้งปีอย่างนี้
วันหนึ่งไปสี่ห้างานน้องเพลง